มาต่อกันที่คุณแม่ลูกสามกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับคุณแม่ลิเดียสรรรัส
มาพร้อมกับนี่เลยสามีสุดหล่อพี่แมททิว
แล้วไม่ได้มากันสองคนมากันทั้งครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

น้องดีแลนด์น้องเดมี่
มาร่วมงานเปิดโซนกิจกรรมสำหรับน้องหนูเนื่องในวันเด็กไงคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งระหว่างที่พูดคุยบนเวทีเนี่ย
คุณแม่ลิเดียเป็นอันต้องกุมขมับนะ

คุณแม่เองก็ใจไม่ดีเนาะทำหน้าไม่ถูก
แต่สุดท้ายกิจกรรมบนเวทีเนี่ยมันก็ผ่านไปได้เด็ก

ก็เลยไปเจาะไมค์ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกับลูกทั้งสามคนยังไง
เอองานนี้คุณพ่อคุณแม่ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า
ปวดหัวพี่วุ่นสุด
แต่ที่ปวดหัวหนักสุดเนี่ยต้องเป็นเวียรกรรมของไม่น่าเชื่อนะ
สาวน้อยนะเดมมี่หรือว่าแป๋วแหววของเรา

ใช่คุณแม่บอกว่าช่วงนี้แสบมากเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอยู่ในช่วงวัยทองสองควบ
เขาบอกว่าเด็กสองขวบเนี่ยช่วงนี้กำลังดื้อกำลังสนมาก

ซึ่งพ่อแม่ต้องคอยดูแลอบรมสั่งสอน
อะไรผิดอะไรถูกมากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ

ดีใจมากน้ำตาไหลเลยลูก ชอบแหละชอบที่จะไปโรงเรียนแหละ

ลูกเอ้ย

แล้วมันจะมีที่ที่เขาเอาอืดช้างมารีไซเคิลเป็นกระดาษ

ก็เป็นวัยทองค่ะสองสามขวบเนี่ยค่ะก็จะแสบนิดนึงงอแงนิดนึงค่ะ

เพราะคนนั้นโตแล้วไงคะก็เขาก็จะแบบยอมน้อง
เมื่อกี้ก็โดนน้องรังแก่บนเวทีแล้วก็ยืนนิ่งเลย
ยังต้องคอยบอกเขาด้วยว่าอย่าอย่าตีพี่อย่าเตะ
พี่ อะไรอย่างเงี้ยเขาเล่น แรงก็ เล่นแรงเล่น แรง
จะคอยสอนเขาว่าเออมีอะไรต้องรักกันนะอะไรอย่างนี้

อึช้างอึช้าง

พาไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ติดใจ

ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่กลายเป็นแบบว่ากระแสดราม่า
เดมมี่เนี่ยไปหยุมหัวไหล่ของพี่ใหม่ดาวิกา
จนเป็นมีมแล้วก็มีดราม่าเบาอะนะ
วันนี้เจอน้องเดมี่แม่ลิเดียก็เลยอาสาเลย
ถามถึงเหตุการณ์นี้กับตัวน้องเดมมี่เอง
ไปฟังซิว่าเดมมี่เขาจะว่ายังไงค่ะ
เดมี่คะเดมี่หยิกพี่ใหม่ทำไมคะ

พี่ใหม่สวยไหมครับพี่ใหม่สวยไหม ไม่สวย

ไม่เสือ

สวย
พี่ใหม่ไม่สวยเดมี่สวยก็หยิกไปหนึ่งที
ความเป็นเด็กนะคุณผู้ชมความไร้เดียงสาคือเขาไม่ได้คิดอะไรหรอก
ฉะนั้นอะไรบางอย่างมันต้องปล่อยผ่านไปบ้างนะ